ครับคุณภาคภูมิคุณณัฐพงศ์คุณผู้ชมครับตอนนี้ภายในห้องด้านในกำลังที่จะเริ่มขั้นตอนในการจับเบอร์ของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนเมื่อประมาณสักแปดโมงครึ่งครับท่านอ่า
ขจิตท่านเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำถิ่นกรุงเทพมหานคร

ได้ขึ้นไปประกาศบนเวทีนะครับว่า

คนที่มายื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่งมีทั้งหมดสิบสี่คน
และสิบสี่คนนี้จะทำการจับเบอร์พร้อมกัน
แต่ว่าให้ทั้งสิบสี่คนนี้เนี่ยตกลงกันก่อนว่าสามารถตกลง
กันได้หรือไม่ว่าใครยื่นใบสมัครก่อนหลังสุดท้ายแล้วผู้สมัครที่ยื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่งไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครมายื่นใบสมัครก่อนยื่นใบสมัครหลัง

ก็ต้องให้ทางด้านของท่านประหลัดครับ
เขียนชื่อผู้สมัครทั้งสิบสี่คนลงในโหลทรงกลมใส

เป็นชื่อของทั้งสิบสี่คนที่มาสมัครก่อนแปดโมงครึ่ง
แล้วหลังจากนั้นท่านประหลัดนะฮะในฐานะเป็นประธานเนี่ย
จะจับรายชื่อขึ้นมาทีละคนทีละคนทีละคนจนครบสิบสี่คน
เพราะว่าใครเนี่ยได้จับอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงอันดับ สิบสี่
ซึ่งอันดับแรกที่ต้องจับก่อนคือนายวิสาน

แล้วก็ไล่เลี่ยงกันไปจนครบสิบสี่ท่าน
หมายความว่าทั้งสิบสี่คนนี้จะได้เบอร์เพียงหนึ่งถึงสิบสี่เท่านั้น
แล้วใครที่มาสมัครหลังแปดโมงครึ่งจะจับที่หลัง
จะได้หมายเลขตั้งแต่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ
ในขั้นตอนนี้ได้จับรายชื่อของผู้ที่ยื่นใบสมัครทั้งสิบสี่คนก่อนแปดโมงครึ่งครบแล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังการจับเบอร์ในส่วนของท่านที่หนึ่งท่านที่สอง
ตอนนี้กำลังจับเบอร์อยู่เดี๋ยวมาลุ้นนะฮะว่าทั้งสิบสี่คนเนี่ยจะได้เบอร์อะไรกันบ้าง
ท่านแรกคุณวิสานจับไปก่อนแล้วได้เบอร์สิบสามนะครับ
ตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกัน
ในส่วนของผู้สมัครที่หลายคนติดตามอยู่อย่างคุณชัชชาติเนี่ยอันดับที่เจ็ดนะครับ
คุณสิทธาอันดับที่เก้าดรสุชัชวีเนี่ยจับอันดับที่สิบนะฮะ
ในส่วนของท่านอัศวินจับลำดับที่ สิบเอ็ด
แต่ต้องมาดูว่าทั้งสิบสี่ท่านนี้แต่ละท่านจะได้เบอร์อะไร
แล้วเป็นไปตามที่หวังเอาไว้ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ครับ
และนี่คือบรรยากาศสดจากห้องการจับหมายเลขของผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในขณะนี้ครับ
ตอนนี้ภาพสดที่เราเห็นตอนนี้คือผู้สมัครนั้นที่มีรายชื่อตามที่ท่านประหลัดได้
ประกาศรายชื่อไปกำลังขึ้นไปจับหมายเลขของตนเองครับ
นี่ฮะ ตอนนี้กำลังจับแล้ว
อันดับต่อไปตอนนี้ที่จะขึ้นคือนางสามรสนา
ลำดับที่สามของที่จับรายชื่อก่อนหน้านี้
กำลังจะขึ้นไปบนเวทีเพื่อจับว่าตัวเองนั้นได้หมายเลขอะไรครับ
ตอนนี้จับไปแล้วสองท่านนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่านางสามรสนาได้หมายเลขอะไร
คุณวิสานที่จับไปก่อนหน้านี้ได้หมายเลขสิบสามครับ
ดรสุประชัยจับหมายเลขไปแล้วได้หมายเลขสิบครับนะ
เดี๋ยวจะกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละท่านนั้นได้หมายเลขอะไรช่วงนี้
ตอนนี้การจับหมายเลขของผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครสำหรับผู้ที่มายื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่ง
ทั้งสิบสี่ท่านเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้สมัครแต่ละท่านนั้นได้เบอร์ของตนเองเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะรอขั้นตอนต่างแล้วก็จะออกไปดำเนินการหาเสียงกันต่อไป
แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการจับเบอร์ของผู้สมัครสอกร
ผมขอนำคุณผู้ชมมาสรุปอีกทีนึงว่าสิบสี่คนแรก
ที่ยื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่งนั้นแต่ละคนได้เบอร์อะไรกันบ้างครับ
หมายเลขหนึ่งได้แก่คุณวิโรธนะครับคุณผู้ชม
หมายเลขสองครับนะฮะได้แก่คุณสะสิการครับ
หมายเลขสามได้แก่คุณสกลที
รสุภชัยครับเบอร์สิบเอ็ดคุณสิทธานะครับเบอร์สิบสองดรประยูนครับเบอร์สิบสามนั้นคุณวิสารและเบอร์สิบสี่คุณธเนศ
อันนี้เป็นหมายเลขของผู้สมัครที่มายื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่ง
ซึ่งมีการจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หลังจากนี้ก็รอขั้นตอนในการที่จะออกมาจากห้องประชุมแห่งนี้
แล้วก็ออกไปดำเนินการที่เอาเบอร์นั้นไปติดแผ่นป้ายหาเสียงกันต่อไป
ลำดับต่อไปจะเป็นการจับหมายเลขของผู้สมัครสอกรนะครับ
ซึ่งก็จะเริ่มจัดลำดับพร้อมกันไปเลยว่าแต่ละเบอร์แต่ละพักแต่ละคนนั้นได้หมายเลขของผู้สมัครหมายเลขอะไรครับ
แต่ย้ำแบบนี้ว่าสำหรับผู้สมัครของผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มายื่นใบสมัครหลังแปดโมงครึ่ง
หลังจากนี้ก็จะเข้ามายื่นใบสมัครตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็มาจับหมายเลขของตนเองครับ
แล้วก็จะได้หมายเลขตั้งแต่หมายเลขสิบห้าเป็นต้นไปตามจำนวนของผู้สมัครนั่นเองนะครับ
ซึ่งผู้สมัครที่ยื่นใบสมัคร สิบสี่ คนแรกก็จะได้หมายเลขเพียง หนึ่งถึงสิบสี่ เท่านั้น
บางคนนั้นก็จับได้หมายเลขตามที่ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า
แน่นอนครับหลายท่านมาก็อยากได้หมายเลขหนึ่ง
อย่างคุณวิโรธเองให้สัมภาษณ์ผมก่อนเข้าห้องว่าก็อยากได้หมายเลขหนึ่ง
และสุดท้ายก็จับได้หมายเลขหนึ่งจริงครับ
และนี่คือบรรยากาศของการจับหมายเลขของผู้สมัคร
ว่ากรุงเทพมหานครทั้งสิบสี่คนที่มายื่นใบสมัครก่อนแปดโมงครึ่ง
ซึ่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีกองทัพนักข่าวมารอดักสัมภาษณ์กันค่อนข้างเยอะ
บริเวณหน้าห้องบางกอกแห่งนี้นะครับ
ของสารวการกรุงเทพมหานครแห่งที่สองภายในตึกแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งลำดับต่อไปเดี๋ยวทางด้านของประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
จะดำเนินการในการจับเบอร์ของสกต่อไปครับ
แล้วก็มาจับตาดูว่าสอกรของแต่ละพักแต่ละเขตนั้น
เขาได้หมายเลขอะไรครับ ครับและนี่คือบรรยากาศสดสดเลยนะฮะ
ในการจับเบอร์ในขณะนี้นะครับ ซึ่งทางด้านของประธานคณะกรรมการ
การเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครก็กำลังที่จะทำความเข้าใจกับ
ผู้สมัครในส่วนของสกต่อไปผู้ติดตามที่อนุญาตให้เข้ามาหนึ่งคน
เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านในเช่นเดียวกันแต่ว่าจะไม่ได้ไปนั่งที่บริเวณเก้าอี้
หน้าเวทีนะครับให้เพียงผู้สมัครหนึ่งท่านเท่านั้นที่ไปนั่งที่บริเวณเก้าอี้
หน้าเวทีซึ่งตอนนี้แต่ละคนก็มีการหันหน้าพูดคุยกันว่าแต่ละคนได้เบอร์อะไร
ยังนั่งอยู่ที่บริเวณเก้าอี้หน้าเวทีนะครับเพราะว่าตอนก่อนแปดโมงครึ่ง
นั้นผู้สมัครทั้งสิบสี่คนไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครมาสมัครก่อนใครมาสมัครหลังตาม
กฎกติกาก็คือต้องให้ประธานกรรมการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
เป็นคนประกาศว่าดังนั้นต้องเอารายชื่อทั้งสิบสี่คนใส่ไปในโหล
แล้วประธานจะเป็นคนจับว่าใครเป็นผู้จับเบอร์ก่อน
ใครเป็นผู้จับเบอร์หลังตามรายชื่อที่ประธานได้จับขึ้นมาจากโหลทรงกลมด้านบนเวที
ตามที่ได้รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปนั่นเอง
ตอนนี้ในผู้สมัครสกก็กำลังเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วว่าจะดำเนินการจับเบอร์กันอยู่
ไม่ได้ไปจับเบอร์ที่ด้านบนเวทีนะครับ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นโต๊ะประจำเขตของแต่ละเขตที่ผู้สมัครสอกรไปยื่นใบสมัคร

ไม่ได้ไปจับเบอร์รวมกันกับบริเวณกล่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่จับไปเมื่อสักครู่แล้ว
นะครับนี่คือบรรยากาศที่เราได้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสกบางพักที่ลงสมัครไปอาจจะได้เบอร์เดียวกัน
กับคนที่ไปส่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่

แบบนี้ว่าในส่วนของขั้นตอนการที่เราจะไปลงคะแนนกันเนี่ยนะครับ
ในส่วนของการเลือกตั้งเราจะได้ใบลงคะแนนสองใบ
ใบหนึ่งเป็นสกใบหนึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
แต่ก็ยังไม่ได้มีการประกาศชัดว่าจะแบ่งเป็นสีอย่างไร
นะฮะแต่เบอร์เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่าผู้สมัครของผู้ว่านั้นเบอร์อะไร

ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพักเดียวกันอาจจะได้เบอร์เดียวกันก็เป็นไปได้
ตอนนี้ในส่วนของภาพที่เราได้เห็นนั้นเป็นการจับเบอร์ของผู้สมัครสอกรอยู่นะครับ

แล้วตอนนี้เดี๋ยวท่านประธานกำลังจะเดินทางออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็คือคุณขจิตชัชวานิชนั่นเอง
นะฮะตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะออกไปให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวคงต้องรอกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยท่านขจิตเองคงจะมีการแถลงภาพรวมของการรับสมัครและการจับเบอร์ในวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรติดขัดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะรายงานกลับเข้าไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง